มาดูเหตุการณ์ที่เราก็อ่านข่าวบ่อยนะคุณ
เรื่องเกี่ยวกับสายสื่อสารที่มันห้อยระยงระยางลงมา
แล้วมันก็ไปเกี่ยวเอาที่คอของคน ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะอ๋อ ครับ
คราวนี้เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่งคนที่เขาประสบเหตุเนี่ยนะคะ
ดูสินี่คือเขาเจอนะโชคดีนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมที่คนนี้เขายังขับไม่เร็วมาก
ดิฉันไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่า คือเขาโพสต์ภาพเนี่ยห้ารูป
เป็นรูปที่เกี่ยวกับแผลที่บริเวณคอทั้งนั้นเลยได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
คือเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเกี่ยวกับสายสื่อสารที่มันห้อยลงมาเกือบจะถึงพื้นแล้วค่ะ
แล้วสายสื่อสารมันก็เกี่ยวที่คอได้รับบาดเจ็บแล้วเขาเขียนในแคปชั่นบอกว่าไม่รู้สายอะไรห้อยอยู่ครับตามภาพเลย
ตัวผมเนี่ยขับรถผ่านมาทางนั้นพอดีดีที่ขี่ไม่เร็วแล้วก็บอกด้วยว่าที่บ่ออ่าง
ดูคอสิเห็นไหม โอ้โหเกือบเข้าเหมือนกันนะมันเข้านิดนิดอะนะ
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปที่คนเจ็บนะคะผู้เสียหายคนนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตอนค่ำที่ผ่านมานี่เอง
ผมเนี่ยเป็นพนักงานของโรงแรมในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน มาถึงตรงเนี้ยโดนสายสื่อสารที่มันห้อยลงมาเนี่ยมันเกี่ยวคอ แล้วผมมาขี่ไม่เร็วมาก
บอกด้วยว่าสถานที่ที่เกิดเหตุคือกลางซอยบ่ออ่างที่ตำบลคลังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
พี่นักข่าวครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอรักษาตัวก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมติดต่อกลับพี่นักข่าวนะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็วางสายไป
นี่ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเลยคนนี้คือชาวบ้านนะนักข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านเอาภาพรูปในโพสต์เนี่ยนะให้กับชาวบ้านดูด้วย
ชาวบ้านเขาก็บอกโอ้โหเห็นแบบนี้นะสงสารคนเจ็บอะแล้วเห็นทำให้เราเนี่ยอยู่แถวนี้ใช้รถใช้ถนนก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะคะ

เขาต้องช่วยกันนะเก็บสายที่มันห้อยลงมาเอามาพูกไว้กับเสาไฟบ้างเอามาพูกกับต้นไม้บ้างแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยบ่อยเลยอะค่ะเขาเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี้ยมาช่วยแก้ไขก่อนที่จะมีคนที่เกิดอุบัติเหตุก่อนที่จะมีคนเสียชีวิตมากไปกว่านี้แต่ไอ้ด้วยสายแบบเนี้ยคุณคือเมื่อก่อนที่ดิฉันท
เป็นสายอินเตอร์เน็ตอันนี้มันเป็นสายไฟคือต้องให้หน่วยงานนั้นเขามาเก็บสายของเขาเองแล้วชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าไอ้สายเนี้ยฉันต้องไปแจ้งหน่วยงานไหนอะ มันแยกมันหลายหน่วยเหมือนกันเนาะ นั่นสิฮะ